สองคันนายวิเชียนชุมภูโรค่ะเป็น วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่ว่าคืนนี้เขาขับรถเก๋งโตโยต้าสีน้ำเงินทะเบียนกรุงเทพไปชนท้ายแท็กซี่พังยับเลยแล้วแท็กซี่ด้วยแรงที่ถูกชนก็พุ่งไปชนรถเบนซ์ต่ออีกต่อหนึ่ง นะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นใกลฮะ้ๆเที่ยงคืน
ทุ่มกว่าๆหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัสบางเขนนะคะเป็นถนนสี่เลนค่ะตรงนี้นะคะตอนนั้นเนี่ยแหมเป็นจังหวะที่กองบังคับการตำรวจจราจรเขากำลัง
ตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์พอดี สัญญาณไฟเอ่ยกรวยจราจรเลยก็มันก็เห็นอย่างชัดเจโอ้โห
ที่จริงคือเรียกว่าพุ่งชนคาด่านเลย

เขาขับรถจะลงอุโมงวงเวียนบางเขน

รถเก่งคันนี้ก็พุ่งเข้ามาชนท้ายปึ้งเต็มเลย
รถของเขาเนี่ยก็ไปชนท้ายรถเบนท์อีกต่อหนึ่ง
มันแรงอะค่ะแรงส่งมันไปแบบนั้นเนี่ยค่ะ
ตรวจแอลกอฮอล์ออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องเชิญตัวนายวิเชียน
คนขับรถเก๋งที่ก่อเหตุไปคุยกันต่อที่โรงพักค่ะ
ไปสอบสวนนะคะแล้วก็แจ้งข้อหารวมถึงดำเนินคดี

ที่มอเตอร์เวย์